สำหรับข่าวคราวของนางเอกสาวแพทย์นับประพา
ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางสนามรถกันไปแล้วนะคุณผู้ชม
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันเร็วรวดเร็วปานนี้

เจ้าตัวมาเฉลยแล้วจะว่ายังไงติดตามกันเลยค่ะ

ว่าตั้งแต่วันที่มีการขอแถลงขอแต่งงานกลางสนามแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
วันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
แพทย์เนี่ยขอออกมาชี้แจงกระแสข่าวลือเลย

บอกว่าแพทย์ตั้งคันแล้วก็เลยต้องรีบขอแต่งงาน
สรุปไม่หลบไม่หลีกทั้งนั้น

บอกเลยนะว่าเป็นความตั้งใจที่เธอเอง
แล้วก็เบนท์เรสซิ่งเนี่ยอยากจะมีลูกภายในปีหน้า
แต่ว่าเธอไปปรึกษาแพทย์ก่อนหน้านี้
คือเตรียมตัวจะเป็นคุณแม่ตอนปีหน้า
แต่ไปปรึกษาแพทย์เอาไว้ว่าจะทำยังไงดี
ซึ่งทางคุณหมอเองบอกว่าอยากมีใช่ไหม

เพราะว่าแพทย์เองเป็นโรคซีด

หลังจากที่เธอบอกว่าหยุดทานยาก็เลยสปาร์คทันที

ตอนแรกเธอบอกว่ายังไม่มั่นใจเหมือนกัน

และที่ข่าวดีกว่านั้นเธอบอกว่า

เป็น เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ตั้งคันได้สี่เดือนแล้วนะคะ

เพราะว่าคือไม่อยากพูดสุ่มสี่สุ่มห้า

ไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังทั้งสิ้น

บอกว่าก็จะหารือกับครอบครัวอีกครั้ง

ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแพทย์ด้วยนะคะ

แต่คือก่อนหน้านี้เขาบอกไว้แล้วไงว่าเตรียมตัวจะเป็นคุณแม่อยู่แล้ว
ไม่ได้จะว่าท้องก่อนตรงก่อนแต่งอะไรหรอกก็เตรียมไว้แล้ว
จริงแล้วมันก็เป็นแผนการที่เขาวางเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มีการปรึกษามงปรึกษาหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไงก็แสดงความยินดีกับคุณแพทย์นับประพาไว้ล่วงหน้ากันเลยนะคะ